วันนั้นได้ดูไหมคะในการสัมภาษณ์ของพี่เวีย เออ ยังไงคะประโยคนั้นที่หนึ่งใน ที่หนึ่งในใจ ได้ดูแล้วค่ะ
ใจมานานแล้ว อ๋อ

พี่นักข่าวชงค่ะ ค่ะ เขิน ไหมคะ เขินไหมคะ
ได้ยินประโยคนั้นแล้วเขินไหมคะ

จากที่ฟังสัมภาษณ์แล้ว เป็นทางพี่เขา

ร้องหลายเพลงนะคะ แต่ว่าคนอาจจะโฟกัสเพลงนี้
ค่ะ จริงๆมันมีความเกี่ยวโยงไหมคะ ไม่
มีค่ะ เพลงนี้ก็ร้องในอีเวนต์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้คุยค่ะ อย่างที่พี่เวียให้ให้สัมภาษณ์ไปก็เป็นข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะไรอย่าง

มันทำให้สบายใจขึ้นไหมคะ?

ระลอกมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามตัวเบล

อยู่แล้ว ตัวพี่เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะ คนที่น่าจะสบายที่สุด
สบายใจที่สุดน่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคนที่ติดตามอยู่อะค่ะ
เพราะว่าคือจริงแล้วก็คือก็มันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืม จากการ ตอนตอนตอนที่เบลออกมาตอบคำถามนี้แล้วตกใจไหมครับว่าหลังจากที่ตอบไปแบบว่ากระแสก็แบบว่าใหญ่มีดราม่าเกิด
โตเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่ตอบไม่ตรงกันนะคะ บอกว่าเป็นหนังคนละม้วนอะไรประมาณนี้ ตกเห็นกระแสแล้วเป็นไงบ้าง เอ

ส่วนของตัวเบลเบลตอบได้เฉพาะในส่วนของตัวเบลอะค่ะ
แล้วก็คือเบลก็เบลก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะเบลก็แบบเหมือน ก็เล่าไปตามความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ค่อนข้างเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันกว่าที่คิดค่ะ
มันเลยกลายทำให้ให้แฟนคลับเราไปถล่ม หนัก เหมือนแบบ อืมอันนี้ก็คือ

มือถือมีสื่อโซเชียลอยู่ในมือนะคะแล้วก็ทุกคนจะสามารถพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้
ซึ่งถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็ยอมแบบรับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้วเบลเคารพทุกความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ฉะนั้นก็คือเราไม่ได้ไปโกรธหรือไปอะไรใครนะตรงนั้นนะคะ คือเป็นความเข้าใจมากกว่าว่าคือเราอยู่ในยุคสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอย่าง กระแสบอกว่าเหมือนเบลอยากสอนน้องทางอ้อมอะไรประมาณนี้ด้วยเหมือน กัน อืมไม่ เลยเออ
เบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยเบลแค่แบบว่าเบลก็พูดไปตามเหมือนแบบสิ่งที่สิ่งที่ตัวมันเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าของทีมเบลล่าก็แบบว่าแน่นมากค่ะ เห็นกระแส เออ ทีมทีมเบลล่า ทำงานหนักมาก
ขอบคุณค่ะ อืม อืมมันมีอันนึงเหมือนขู่พี่เวียเลยว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับน้องจะเลิกติดตามพี่เวียนะอะไร อย่างเงี้ยโอ้ จริงเห รอคะ
ค่ะก็โบว่าที่พี่เวียตอบก็ชัดเจนแล้วแหละค่ะก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างครบถ้วนแล้วอะค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าพอวันที่เบลตอบคำถามไปแล้วแบบว่าเหมือนเพื่อนของน้องชิงชิงอะไรเงี้ยเขาก็มีแบบว่ามีแฮชแท็กแบบอยากเจอ อะไร แอบได้เห็น อยากตบ นางเอก
อันนี้เราเห็นไหมคะเราได้เห็นไหมคะ คือได้เห็นเบาๆ ได้เห็นจากแบบมีคนแท็กมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
แต่ก็ไม่อะไรอย่างที่เบลบอกแล้วค่ะสมัยนี้คือต่างคนต่างก็แสดงความคิดเห็นได้ก็ก็ไม่ได้ไปติดใจอะไรอะค่ะ รู้สึกว่าเขาหมิ่นประมาทหรือว่าเราอะไรเราหรือเปล่าแบบว่าคำพูด ล่วงละเมิดเรา
ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสค่ะ คิดว่าเขารู้สึกว่าเขาหัวร้อนแรง แรง มีปฏิกิริยาแรงไปหรือเปล่า ทั้ง คำ แรงไป หรือเปล่า โอ้โห เบลก็ ไม่รู้เนาะเพราะ
ว่ามันก็มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองของคนอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะ โสดเลย

มั่นใจในตัวพี่เวียร์มากขึ้นไหมคะ
รักของเราสองคนกรณีนี้ เออไม่ได้ไม่ได้

แต่ว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เขิน

ก็แบบเออก็มีความสุขแล้วก็ปกติทุกอย่าง
เราดูตามความจริงมากกว่าค่ะ
คือเบลไม่ไม่ใช่คนที่พอมีข่าวออกมาปุ๊บจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ต้องรู้จักรู้จักแบบพี่เขาประมาณนึงอยู่แล้วอะค่ะ
ที่เอออันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ

ซึ่งสมัยนี้ข่าวลือก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว

คือเราก็ต้องเราก็ต้องรู้แหละว่าคือเราเราเราโฟกัสอยู่ที่อะไรอยู่
อะ ค่ะ เรา เรามองเรื่องนี้เป็นอุปสรรคที่แบบว่ามาแบบพิสูจน์ความรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ทดสอบ โอ้โหทดสอบเลยเหรอไม่ค่ะ

เราก็เลยจะไปเที่ยวกันอย่าง happy ค่ะก็เลย

แล้ว ค่ะ เหมือนหลายคน ก็เชียร์เลยว่าแบบแต่งงานเธอะอะไรอย่างเงี้ย
จากจากเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อืม

คนคนเขาบอกเออไปดูแสงเหนือวิว

ไม่น่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ อืมเรามีเตรียมตัวยัง

มีรองเท้ากลุ่มค่ะที่แบบซื้อด้วยกันหมดอะไร
ค่ะก็ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าเราต้องเขียนชื่อบนรองเท้าไหม

อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้คือไป เที่ยวกันปกติไม่ใช่ทริปแบบว่า แก้ตัวแก้มืออะไร อ่า
ไม่ค่ะ เพราะ ว่า วางแผนไว้สักพักนึงแล้วค่ะ วางแผนไว้ ก่อน อื
สุดท้ายก็คือพี่เวียก็ที่หนึ่งในใจไหมคะ

พรีเซนเตอร์เบอร์ดี้จะไม่พูดหน่อยเหรอคะที่หนึ่งในใจ
ค่ะ อะไรหรอให้พูดด้วย